จากจะต้องดูแลคนไทยที่อยู่ในต่างแดนแล้วนะครับ
แต่ก็ยังต้องให้บริการประชาชนในประเทศ

ซึ่งถึงแม้จะเป็นพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบ
แต่ว่ากรมการกงศุลได้ออกหน่วยหนังสือเดินทางเคลื่อนที่
เพื่อไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ในพื้นที่ห่างไกลได้อย่างทั่วถึง
ตามแนวทางการทูตเพื่อประชาชนครับ
นี่คือบรรยากาศขณะประชาชนในจังหวัดนราธิวาส
เดินทางไปยื่นเอกสารสำหรับทำหนังสือเดินทางประเภทบุคคลทั่วไปกันอย่างคึกคัก
หลังจากที่กรมการกงศูนย์กระทรวงต่างประเทศ
ได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกหน่วยหนังสือเดินทางเคลื่อนที่
ไปประจำอยู่ที่สารากลางจังหวัดนราธิวาส
ตามแนวทางการทูตเพื่อประชาชน

ในการให้บริการกับประชาชนอย่างครอบคลุมและทั่วถึง
แต่เดิมชาวนราธิวาสที่ต้องการจะทำหนังสือเดินทาง
จะต้องไปยื่นเอกสารยังสถานที่ให้บริการหนังสือเดินทางในจังหวัดใกล้เคียง
ทั้งที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้

และสำนักงานหนังสือเดินทางในจังหวัดสงขลา
อุศนีฮินนะหนึ่งในผู้ที่เดินทางมาทำหนังสือเดินทางพร้อมกับครอบครัวบอกว่า
ข้อดีของการทำหนังสือเดินทางที่นี่ก็คือความสะดวกรวดเร็ว
ก็มันสะดวกอะค่ะสะดวกแล้วก็ใกล้บ้านพี่ด้วย

ก็ไม่ต้องมันใช้เวลาน้อยสำหรับการมาทำมาทำหนังสือเดินทาง
ค่ะแล้วก็คล่องตัวด้วย
ค่าใช้จ่ายก็น้อยลงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ
อดคล้องกับนงลักษณ์สุธีระพาณิชย์ที่บอกว่า
ได้รับความสะดวกสบายเพราะไม่ต้องหยุดงานไปทำในเวลาราชการ

แม้จะมายื่นทำหนังสือเดินทางเป็นเล่มแรก
เพื่อมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ
ใช่ก็คือถามจากคนที่เคยทำแล้วค่ะ
ว่าต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้ต้องเตรียมหลักฐานอะไร
ต้องมีเงินมีค่าใช้จ่ายมีอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
ก็เตรียมเอกสารหลักฐานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถามดูค่ะก็เตรียมเตรียมไว้
แล้วก็พอดีสะดวกวันนี้ก็เลยมาเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทำหนังสือเดินทางที่หน่วยหนังสือเดินทางเคลื่อนที่นั้น
ก็ไม่แตกต่างจากการทำหนังสือเดินทางทั่วไป
เพียงแค่แสดงเอกสารต่อเจ้าหน้าที่วัดส่วนสูง
กรอกชื่อสกุลภาษาอังกฤษและที่อยู่
ก่อนจะทำการสแกนลายนิ้วมือและถ่ายรูป
ชำระค่าธรรมเนียมก็เป็นอันเสร็จสิ้น
และรอรับเล่มได้ทางไปรษณีย์ภายในไม่เกินสองสัปดาห์
กิติบดีจันประวิทย์นักการทูตปฏิบัติการกล่าวว่า

ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากประชาชน
ทั้งนี้ทางกองหนังสือเดินทางกรมการกงศุล
ต้องขอขอบพระคุณ หน่วยงานที่จังหวัดนราธิวาส

ภายนอกและภายในกระทรวงการต่างประเทศ
ที่ให้ความร่วมมือประชาสัมพันธ์นะครับ
การออกหนังสือหน่วยหนังสือเดินทางเคลื่อนที่ในครั้งนี้นะครับ
ทำให้มีผู้มาใช้บริการ เยอะ ประมาณเท่าตัวจากปีที่แล้วเลยครับ
แต่ก็มีประชาชนบางส่วนที่เข้าใจผิด
ว่าหน่วยบริการหนังสือเดินทางเคลื่อนที่ครั้งนี้
เป็นจุดทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวสำหรับข้ามเข้าไปยังประเทศมาเลเซีย
รวมถึงปัญหาด้านเอกสารที่อาจจะนำมาไม่ครบ

เนื่องจากคนในพื้นที่ส่วนใหญ่สื่อสารกันด้วยภาษามลายูท้องถิ่น
แต่เจ้าหน้าที่ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในการชี้แจงทำความเข้าใจ
และให้บริการอย่างสุดความสามารถแม้จะต้องเดินทางเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง
จากเหตุการณ์ความไม่สงบตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
ทั้งนี้การให้บริการทำหนังสือเดินทางก็ยังอาจจะถือได้ว่า
เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจการอำนวยความสะดวกพี่น้องชาวไทยมุสลิม
ที่ต้องการจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัทยังประเทศซาอุดีอาระเบียด้วยเช่นกัน
เห็นได้จากการที่กองหนังสือเดินทางกรมการกงศูนย์ก็เปิดให้มีการทำหนังสือเดินทาง
เพื่อไปประกอบพิธีฮัทโดยมีอายุการใช้งานสองปี
และมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าเพียง สี่ร้อย บาทเท่านั้น
แต่พบว่าปัจจุบันความนิยมค่อยลดลงเพราะสามารถนำหนังสือเดินทางธรรมดาห้าปี
พร้อมเอกสารที่ได้จากสำนักจุฬาราชมนตรี
เพื่อนำไปขอวีซ่าสำหรับเดินทางไปประกอบศาสนกิจดังกล่าวได้เช่นเดียวกัน
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน